ครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะบอกว่ามีลูกชายเป็นคนพิการค่ะ
ก็เลยเก็บหอมรอมริบจนได้เงิน สามแสนเจ็ดหมื่น บาท
ตัดสินใจว่าจะสร้างบ้านสร้างบ้านเพื่อที่จะให้อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายผู้รับเหมาโกงค่ะโกงเงินหายไปหมดเลยนะคะ
ลูกชายของบ้านนี้ซึ่งเป็นผู้พิการก็เลยบอกว่า
งั้นเดี๋ยวผมจะโพสต์ขายไตมาสร้างบ้านต่อให้กับพ่อกับแม่เองเนี่ยนะคะ
เอาเรื่องราวนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
หนุ่มพิการคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
นอกจากจะโพสต์ขายไตแล้วนะคะอยากจะให้สื่อช่วย
ช่วยตัวเองกับแม่ด้วยนะคะเพราะว่าถูกผู้รับเหมาโกง
อยากจะให้ทุกคนช่วยกันบริจาควัสดุที่จะมาสร้างบ้าน
ส่วนการประกาศขายไตเขาตั้งเงินไว้ที่สองแสนบาท

ทีมข่าวของเราเห็นโพสต์นี้แล้วลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
หนึ่งเขตธนบุรีไปเจอกับแม่ค่ะ
แม่ชื่อว่านางเตือนใจเฉลยยานนะคะเปิดเผยทั้งน้ำตาบอกว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเก็บมา
ก็ได้จากการประกันสังคมแล้วก็เงินเก็บต่างที่ทำอาชีพมา
เป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายจะเอาไว้ใช้บ้านปลายชีวิตและจะเอาไปสร้างบ้านให้ลูก
ตั้งใจจะทำเป็นบ้านสองชั้นอยู่ในซอยเทียนทะเลนะคะงบประมาณสามแสนเจ็ดหมื่นบาท
แต่ผู้รับเหมาโกงค่ะทั้งทั้งที่ผู้รับเหมาคนนี้เพื่อนเป็นคนแนะนำให้ด้วยนะ
เริ่มเซ็นสัญญาก่อสร้าง ยี่สิบห้า ตุลาคมปีที่แล้ว เบิกค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างมาเรื่อย
จนกระทั่งเบิกครั้งสุดท้ายหนึ่งธันวาคมปีที่แล้วครบเลย สามแสนเจ็ดหมื่น บาท
แต่สร้างไม่เสร็จหายไปหน้าตาเฉยเลยนะคะ
สิ่งที่สร้างไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะประมาณเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ร้อยละยี่สิบเท่านั้นเองนะคะด้านล่างเนี่ยเสร็จแล้ว
แต่ข้างบนค่ะผนังบ้านปล่อยโล่งแบบนี้เลย
หลังคาก็ยังไม่มีเลย ใช่ค่ะ มีแต่โครงอะ
วันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาหลังจากครบกำหนดส่งบ้านหนึ่งวัน
ตัวเองก็พยายามโทรติดตามผู้รับเหมานะคะแต่สรุปสุดท้ายติดต่อไม่ได้
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนสแหมดำไกลเกลี่ย
บอกว่าถ้าไม่สร้างให้ไม่เป็นไรแต่ขอเงินคืนค่ะ
แต่ไม่รู้มาก่อนว่าลูกชายไปโพสต์ขายไต
ลูกชายพูดแค่ว่าไม่มีทางออกไม่รู้จะหาเงินไหนฟังเสียงแม่หน่อยค่ะ
ที่ไม่มีข้าพเจ้า เพราะว่าลูกชายของข้าพเจ้าพิการเท้าปุกสองข้างพูดไม่ชัด ถ้าข้าพเจ้าเป็นอะไรไปจะไม่มีใครมาดูแลเขาต่อ
ถ้าเขามีบ้านหลังนี้อยู่เขาก็จะช่วยตัวเองได้โดยอยู่ได้
สิ่งที่อยากจะเรียกร้องคือนายวัญชัยฤทธร นายเป็นช่างผู้รับเหมาที่ ไม่ใช่มนุษย์
ทีมข่าวของเรานะคะอยู่กับคุณแม่ตลอดทั้งวันค่ะ
ได้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะบอกว่าตำรวจโทรมาหา
บอกว่าตามไปถึงบ้านของผู้รับเหมาแล้วเห็นกำลังขนของออกจากบ้านด้วย
เพราะบ้านผู้รับเหมาเองก็ถูกธนาคารยึดนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ได้นะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร
คุณก็ต้องมาไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหายเขา
วันพุธที่สิบเจ็ดมีนาคมนี้นะคะซึ่งคุณแม่เองก็กลัวเหมือนกันค่ะ
ผู้รับเหมาจะไม่มาตามนัดถ้าไม่มาแม่บอกว่าฟ้องต่อค่ะ